คุณผู้ชมใครไปเที่ยวญี่ปุ่นไปที่สนามบินนาริตะ
อาจจะได้เห็นไอเดียเก๋ๆใหม่ล่าสุดของทางญี่ปุ่นเขานะคะ
เขาบอกว่าโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยมีความสกปรกสูงมาก
ดังนั้นสกปรกกว่าเอ่อในห้องน้ำอีก
ฮะ โอ๊ยตายแล้ว เขาเขาบอกแบบนี้จริง
จริงนะ เพราะเราไปวางตรงไหนก็ไม่รู้อะจริง
แล้วมือเนี่ยมัน แล้วคุณเอามานาบหน้าแบบเนี้ย เป็นรอยสกปรกจริง
ใช่ ยิ่งกว่าห้องน้ำเท่ากับเอาห้องน้ำมานาบหน้าเหรอคะคุณ
เขามีแคมเปญรณรงค์กันนะคะ บอกว่ามันต้องแอนตี้แบคทีเรียต่าง
แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเลยเป็นไอเดียใหม่ทำยังไงอยู่ในห้องน้ำไปดูกันค่ะ
โอ้ กระดาษชำระสำหรับสมาร์ทโฟน
เออ ไอเดียดีค่ะ
นี่แหละเป็นในในจุดๆคือแบคทีเรียเขาบอกว่า

ก็เลยเอาไว้แบบนี้คู่กับกระดาษชำระปกติเลย
คุณเข้าห้องน้ำไปด้วยคุณเช็ดโทรศัพท์ไปด้วย

นี่เป็นเครื่องยืนยันไหมว่าโทรศัพท์มือถือกลายเป็นอวัยวะที่สามสิบห้าของเราไปแล้ว
จริง นอกจากคุณจะเช็ดอย่างอื่นแล้ว คุณต้องเช็ดโทรศัพท์มือถือ ใช่
และสังเกตดีนะเขาหวังดีไปกว่านั้นคือ

คือสมมุติว่ากำลังทำธุระอาจจะปลดทุกข์หนักหรืออะไรก็ตามนะคะค่ะ
แล้วก็มีการให้ล็อกอินเป็นคล้ายๆแอปพลิเคชันนำเที่ยวของญี่ปุ่นสำหรับนักท่องเที่ยวด้วย
หลังจากนั้นก็สามารถทิ้งกระดาษชำระลงใน โถ สุขภัณฑ์ได้เลยได้เลย

ซึ่งถ้าดูทั้งคลิปเนี่ยก็ไอเดียดีเหมือนกัน
สำหรับคลิปนี้นะคะเขาสอนวิธีใช้ห้องน้ำในญี่ปุ่น

ใช่คือต้องบอกว่าทำดีนี่นี่
แล้วบอกมีไอ้ที่ฉีดฉีดชำระใช่ไหม

อนะคะเขาก็สอนไปห้ามล้างมือ

ใช่แล้วอีกเนี่ยอยากให้ดูให้จบค่ะคุณผู้ชม
ฟังเสียงนิดนึงด้วยได้ไหมคะ And sufficiently. The tornado. The grind.
ใช้ท่าอย่างไรให้ถูกต้อง

เพื่อนดิฉัน ไปเที่ยวญี่ปุ่น หมุนก้น

คุณจะไม่ล้างก้นจนกว่าคุณจะตอบใช่ไหม
ต้อง กดปุ่มไหนกันแน่ ดิฉันดิฉันก็แบบ

เธออยากล้างอะไรล่ะเดี๋ยวบอกไล่ทีละปุ่มเนอะ

โอเคขอบคุณมาก แล้วก็มีการถามด้วยว่า

ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะทำให้มันอุณหภูมิอุ่นไว้
สำหรับช่วงหน้าหนาวที่อากาศเย็นไง

โอ้โห ใช่คือหนึ่งในสิ่งที่ประทับใจ นะ

ใช่ใช่ และทุกที่ห้องน้ำสะอาดหมด
จะเป็นร้านเล็กร้านน้อยตลาดสด

เขาบอกเป็นมารยาทในการเข้าห้องน้ำของคนญี่ปุ่นใช่ไหมคือแบบต้องสะอาดอะเพื่อให้คนต่อไป
มาเข้าต่อเขาจะได้แบบไม่ต่อ่ ว่าเราได้ เป็นจิตสำนึกเขาเลยแหละ ใชถูก เทียที่ดีคือเวลาฝารองมันอุ่น มันรู้สึกดี มากมันดี มาก ค่ะ ก็ นั่งเพลินกันไปเลยค่ะทีเนี้ยตอนไป ญี่ปุ่นสิ่งแรกที่มีความคิดว่าอยากรีวิวคือห้องน้ำ

แต่ละอันมันไม่เหมือนกันเลยแล้วมันก็มีเสน่ห์ในแบบของมันนะคะ

ปุ่มให้กดเป็นเสียงอะเวลาแบบบางคน
ทำธุระหนักก็จะแบบเขินใช่ไหม

แต่กดปุ๊บคนจะรู้เลยนะคะว่าห้องข้างทำอะไรอยู่

มีเป็นเสียงเพลงบ้างมีเป็นเสียงชักโครก
ชอบคนที่มาทำท่าทดลองเนี่ยค่ะ

ชอบความการนำเสนอ

คนดูแล้วประทับใจเนอะ ใช่
นำไงเป็นเจ้าบ้านที่ดีแนะนำให้คนที่แบบ

มานี่จะได้ไม่ต้องลำบากนะว่าจะต้องใช้ห้องน้ำยังไง

แต่ต้องแนะนำนะบางคนไม่รู้จริง ไม่รู้ ก็นี่ไงส่งมาถาม
แล้วก็ใครที่จะไปเที่ยวเนี่ย
เขาบอกว่าน่าจะมีไปจนถึงมีนาปีหน้า

Grind ซูโม่ Grind เนาะไปเรื่อยนะคะ